โอ้โหเมื่อกี้คนโดนโดนหลายขนาดเหลือเกิน ยังเมาค้างอยู่เลยนะฮะส่วนผู้ชนะเอาไปเลย สามพัน บาทครับจากกาวซีเมนต์จระเข้เขียวนะครับ ใช่ครับ
มอบให้ อ่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับทั้งผู้ให้และผู้รับครับขอบพระคุณกาวซีเมนต์จระเข้เขียวด้วยนะครับ
ใครไม่ดูไม่ได้นะครับว่ากันว่าถ้าไม่ดูนี่จะโดนภรรยาที่บ้านตำหนินะครับ
ยักษ์ชนยักษ์แล้วครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์
ขวามือผมมุมแดงครับพระเอกหนังจีนกำลังภายในมาเอง

ขณะที่ซ้ายมือผมนี่แหม่จอมเก๋าจากกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมาโคราชเลยนะครับ

โอ้โหนักมวยรุ่นพี่วันนี้
มีอะไรมาสอนเชิงรุ่นน้องบ้างอะต้นต้นมีอะไร
ต่อยหมัดสับหาไปเรื่อยกัน
มีเตะขาต่อยหมัดตามสไตล์นะครับแล้วไปปลายล่ะ
ไปๆก็ไล่แขนดีๆครับพยายามตั้งแขนไว้อย่าให้เขาจับได้
อ่าไปปลายไล่แขนวงในไม่ให้ตีเข่าเขาแก้ทางมาเรียบร้อยแล้ว

ต้องทำได้แน่นอนนะนอกจากเขามีอะไรมาเสริมมาฝากนักมวยรุ่นพี่บ้าง
มีเตะครับดักเตะครับ อ๋อ

สนุกนะมันจังมันแข้งแน่นอนนะวันนี้นะมั่นอกมั่นใจ

คู่นี้เป็นดาร์บี้แมตช์จังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับ
จากจอมพระกับปราศาสตร์ครับแต่ว่าบนเวทีไม่มีคำว่าปราณี
สดกันสนุกแน่นอน เอ้าติดตาม วี ที อาร์ ฝ่ายแดง มวยยักษ์พันแกร่งกำแพงเมืองจีน หนักทุกกระบวนท่า บุกปะทะท้าชนสะเทือนเวที เขาคือ

ชนกับฝ่ายน้ำเงิน มวยเทพบุตรเข่าทองคำ
กระโจนลัดยัดเข่าเสียบคาอก
เขาคือเกรียงไกรต่อศิลาชัย
ครับวันนี้มวยคู่เอกของเราครับนำรายการครับ
ฝ่ายแดงอุ้ยเซียวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยว

อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว เก้าสิบเก้า ครั้งชนะเจ็ดสิบ
แพ้ ยี่สิบสี่ ครั้ง เสมอ สอง ครั้งครับ
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนพญาหลวง
ชห้าพยักษ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเกียงไกรต่อศิลาชัย
ชื่อนายเกียงไกร อินทองอายุ สามสิบ ปี

ชกมาแล้ว ร้อยยี่สิบห้า ครั้ง ชนะ แปดสิบ
แพ้ สามสิบเอ็ด เสมอ เจ็ด ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแน
ตระกูลเสือ ทอจตุเทนที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ดาร์บี้แมทจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับ
มุมแดงนี่มาจากปราศาสตร์ ครับ

แต่ว่าบนเวทีนี่แม่ไม่ต้องการความสามัคคีนะ

บ้านเดียวกันครับ แต่ก็กีฬาครับ อ่า
บนเวที คนบ้านเดียวกันบนเวทีเกมเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ

แล้วพี่ชัยกี่ปีแล้วแต่พี่หน้าเด็กกว่านะ แซวเล่น
มุมแดงนี่เคยเอ่อเจอกับยอดมวย
แต่ว่าแม่ไปไม่ถึงฝันนะ
ขณะที่น้ำเงินนี่ก็เป็นพี่ชายแท้ๆของเพชรเกียงไกรต่อศิลาชัย
นักมวยมาจากค่ายนี้โดยพี่เม็ดพริกต่อศิลาชัยอดีตแชมป์ลุมพินีนี่

ตามสไตล์ของต่อศิลาชัยครับ

ใช่ มีลุ้นครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์ณรงค์ธนจันทร์ครับ
ในมุมแดงครับ วันนี้พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เลยครับ
การผ่านสังเวียนเลือดนี่เจ็ดสิบสามครั้งนะครับ
ก็สถิติตามจริงแล้วน่าจะมากกว่านี้เลยครับ

เกือบจะเป็นยอดมวยแล้วครับ แต่ไปไม่ถึงฝันนะครับ
อุ้ยเสียป้อขณะที่เกรียงไกรต่อยมานานเหลือเกินครับ
ทั้งเมืองไทยทั้งเมืองนอกในสังเวียน
การผ่านสังเวียนเลือดนี่โชคโชนนะครับ
ประเภทรถไฟขบวนเที่ยวสุดท้ายนะเกรงไกรนะพี่ชัยนะ
อายุเลขสามแล้วครับมวยนี่ถือว่ามวยมีอายุแล้วครับ

ความเก่านี่แม่ ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ
ชื่อชั้นการผ่านมวยแต่ว่ากันว่าบนเวทีเนี่ย
ชื่อไม่ไว้เรียก ชั้น มีไว้วางของนะชั้น มีไว้วางของครับ

ฟอร์มหลังนี่เหมือนกันนะครับสองคนนี้
ฟอร์มหลังที่แพ้มารวดเลย
เดี๋ยววันนี้ดูครับว่าใครจะชิงแจ้งเกิดเข้าป้ายได้
รูปร่างช่วงชกครับฝ่ายแดงครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร
ในขณะที่ฝ่ายน้ำเงินครับเกียงไก่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ

ดูแดงนะครับสดกว่าลอยกว่า
ขณะที่ความเก่าอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ
เนี่ยดูจังหวะประกบ เหลี่ยมนี้นะครับดูภาพ จากทางทีวีครับ

ผมไปสืบลึกสืบจริงมาถึงค่ายครับ
มุมแดงก็มีหัวหน้าคณะเลยครับคุณสุนทรเพชรเลื่อน

ซ้อมแถวบางพลีเลยครับค่ายซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ผู้นำรายการครับศึกช้างชนช้างเลยมาจากสุรินทร์ทั้งคู่ครับ
อุ้ยเสี่ยวป้อซูจีบะหมี่เกี้ยวแดง
น้ำเงินเกลียงไกรต่อศิลาชัยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับ
น็อกแต่คู่นี้จราเข้เขียวเตรียมแจกอีกแล้วถ้าน็อก

ช้างหมายถึงว่ามาจากจังหวัดสุรินทร์ มาด้วยกันทั้งคู่ ใช่
แต่คู่นี้ประกบออกมานะบรรดาเกจิอาจารย์หลายๆสำนักเลยโอ้ย
ยังไงมันก็สู้โอ้ยเสือป้อไม่ได้
แต่ต้องบอกนิดนึงนะ ว่าสองวันนะต่อศิลาชัยต่อยวันศุกร์วันเสาร์

เมื่อวานนี้แสนธนงน็อกเลยต้นเพชรยกหนึ่ง

โอกาสของผู้เฉียวป้อก็น่าจะมาด้วยนะครับ
ต้นๆนี่อูเสี่ยวป้อต้องระวังนิดนึง เล่น
เดินจี้เข้าหาเลยเนี่ยด้วยความมั่นใจ
หัวใจจะเท่าเทียมกันหรือเปล่า
ใจเกินร้อยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับเกียงไกร
พอกับเม็ดพริกหัวจิตหัวใจไม่ต้องห่วง
ส่วนในเจ้าหุยเสี่ยวป้อนี่นะ
เป็นยังไงบอกชื่อนี้ใครก็รู้จัก

เมื่อเสาร์ที่แล้วเก้าเด้งนี่โชว์ไว้สวยเลยนะ
ดูดูมาดูรุ่นใหญ่ในค่ายนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์
มวยแบบนี้ไว้รับแขกต่างประเทศดีนะแก โอ้

พูดถึงร้อยสี่สิบปอนด์แล้วในในสายงานจากวันทรงชัยนี่ก็ยังมีนะ
จะมีมาชิงแชมป์นะรุ่นใหญ่นะ

ตอนนี้ไปบวชศึกก็ยังไม่รู้ มาแล้ว
มาแล้ว ฟิตซ้อมอย่างดีแล้วจะเตรียมตัวชิงแชมป์กับไอ้เจ้าไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
เดือนหน้าเดือนหน้าได้ดูแน่ได้ดูแน่

เปิดฤดูการแล้วนะครับวันนี้เริ่มบ่ายสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
เพราะฉะนั้นติดตามกันต่อเลยนะครับ
แฟนบอลยูโรห้ามพลาดครับลุ้นรับลูกฟุตบอลโบเชอร์
รางวัลร่วมรุ้นง่ายเพียงเข้าไปอ่านข่าวฟุตบอลยูโรที่คุณชื่นชอบ

พร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบข่าวนี้

ดูขยับเดินเลยเกียงไกรด้วยความมั่นใจ

วยคู่เอกครับผ่านมาแล้วยกแรกครับโอ้โหเกรียงไกร
นักมวยรุ่นพี่เดินขู่เลยเตะขาต่อยหมัด
ถูกอุ้ยเซปอนนี่หัวแข้งขวาครับ
เตป้อนี่ต่อยหมัดขวาเข้าไป
อุ้ยเสียวป้อบอกขู่มาเลยผมไม่กลัวหรอกผมกลัวอย่างเดียว

ไม่ใช่มันต้องดูก่อนครับ
มวยรุ่นพี่นี่มันต้องเอาเดินเข้าข่มให้น้องนี่กลัว

ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ

แล้วก็หนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

อ้าวติดตามคู่เอกยกสอง
ครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับณรงค์ธนจันทร์ให้คะแนนสามคน
ชนละทีอุสมานีสัญญารัตนภัยวงศ์แล้วก็สินชัยจุลวงศ์
ยกสองแล้ว ตั้งหลักตั้งลำกันได้แล้ว
รุ่นพี่นะเขาเรียกว่าเป็นการขยับด้วยความมั่นใจครับ เจ้าเกี้ยงไกร
คุณเสียป้อไม่กลัว อ่าสองวันนักมวยในค่ายต่อศิลาชัย
จะโดนเขาน็อกหรือจะน็อกเขาต้องต้องติดตาม เดี๋ยวดูเลยอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วมวยหนักๆ
ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนุสุบัน

ถอดใจหรือเปล่าไอ้เจ้าอุ้ยเสี่ยวป้อ
ช่วงได้รูปร่างดีฝีมือดี

เกียงไกรขยับนี่อาศัยรุ่นพี่คู่ตลอดนะครับ

เสี่ยวป้อ ถ้าสะดุ้งให้เห็นนี่ยุ่งเลย เกาะในแล้ว มวยเตี้ย เตี้ยกว่าครับน้ำเงิน ไม่น่าจะทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยผิดหวังนะกับมวยคู่นี้
อืมพอมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนบนล็อกยังมองไม่ออกบอก
ไม่ได้ว่าใครเป็นต่อเป็นรองเพียงแต่กวักมาที่
แดงอย่างเดียว ชี้กันไปชี้กันมา หนักทั้งแถบเลยนะครับมาเท้าเข่าศอกคู่นี้มากันครบเลย
เจาะยางก็มีตีหน้าขาก็ได้

เดินต่อเกียงไกรรุ่นพี่เจอแข้ง
ติดบังขยับ มันมันมั่นใจสูงนะฟันด้วยศอก
ตามด้วยหมัดมาแล้วว่ายังไง

หมายถึงว่าไอ้เจ้าอุ้ยเสี่ยวเปาะต้องสู้นะพลิกเหลี่ยม

แต่ต้องระวังนะครับหมัดกับศอกน้ำเงินนี่อันตรายจริง

แต่แดงวันนี้ก็ดูตั้งใจนะอุ้ยเสี่ยวป้อนะ
ล็อกในแล้วตีได้ไหมจับ
เค้นแต่งตัวนิดนึงไล่แขนหน่อย
แต่น้ำเงินนี่มันไม่ยอมให้เกาะครับ
น้ำเงินนี่เกลียงไกรไม่ยอมให้ก่อเลยครับ
พอเกาะนี่สับสอกด้วย
แดงน้ำเงินแดงนี่หล่อกว่านิดนึง

มันเดินไม่สนอยู่แล้วเกียงไกรตัวนี้

ตัดล่างเกี่ยวล่างเห็นไหม เรื่องหลักเหลี่ยมต่างๆนะ
ต้องห้ามไม่ขาดนะเดี๋ยว โดนลูกติดพัน มา งัดศอกตลอด

อุ๊ยเซียปอร์หมดยกหมดยก
ครับมวยคู่เอกของเรานี่ก็ผ่านมาแล้วครับสองยก
โอ้โหเสียป้อนี่เดินเขาสับศอกเลย
สับศอกเข้ากกหูเกียงไกรก็
สับศอกเตะขา
เกรียงไกรนี่เตะตัดล่างครับอุ้ยเสือปอเสียหลักล้มเลย
คุณ ทรงชัยเนี่ยครับ พี่ วิทยา คุณทรงชัย
ปรึกษากันครับ โปรโมเตอร์มหาชนของเรา อ่า
คุณทรงชัยรัตนสุบันกับวิทยาเพชร
หมื่นครับ เมื่อกี้นะทางฝั่งของเกรียงไกรบอกมาคำเดียวสั้น
ครับ สามสิบแต่ว่ายังแจ๋วอยู่
ใช่ แต่ยกยกเมื่อกี้ ก็เดินขู่ฮะ อ่า ครับ
รุ่นน้องก็ไม่ค่อยกลัวแล้วตอนนี้ ไม่ค่อยกลัว ครับ อ่า
ต้องดูกันยาวๆเลยครับมวยคู่นี้
สมราคานะครับเปิดนำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ
เสาร์สุดท้ายของเดือนมิถุนาตามต่อครับ
เดี๋ยวก็รู้สามสิบยังแจ๋วหรือสามสิบยังแผ่ว
ไงพี่ป่าเดี๋ยวก็รู้นี่ยกสามแล้วนะ
ปูเสือป้อเริ่มจะตั้งหลักตั้งลำได้แล้วนะ

ถ้าไม่จำเป็นนี่ไม่ปะทะไม่ปะทะในอยู่แล้ว

แต่เกียงไกรน้ำเงินนี่ชวนทะเลาะในอย่างเดียวแล้ว

ใช้ความไวให้เป็นประโยชน์ออกฝีมือ
ลีลาสายตาความสวยงาม
คอยดักแทงทั้งศอกทั้งเข่า
ดูเจอบ้างเอายังไง
ลุ้นในจับคิ้วหิ้วมาเค้นมา

ตื่นเต้นเข้มข้นสนุกสนานครับคุณผู้ชม
เหลี่ยมทันกันด้วยเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันครับ

แทงซ้ายแหลมมาเลยลูกนี้ ทะลุ หลัง เลย มาอย่างนี้ ก็ว่าเห็นแทงอย่างนี้
ทำอย่างนี้ทำเห็นเห็นเนี่ยแม่เสียงเชียร์บรรดาพี่น้องแฟนบอลนี่มากันลั่นเลยนะคุณผู้ชม เอาเจอหมัดขวา
ไม่ได้นะครับมวยระดับนี้ มาวงในจับเน้นเน้นเน้นแล้วตีอ้าวต่างฝ่ายต่างตีเด้งตีกันเหลี่ยมอย่างเดียวตอนนี้อุ้ยเสี่ยวป้อ
จับแบบนี้ต้องระวังหักล้มด้วยอูเสี่ยวป้อ แม่เบิ้ล

ดังเลยดันดันแล้วจะออกแข้งครับ

โอ้ขวาขึ้นมาหนักเลยครับเกียงไกร
เกี่ยวล่างไม่ล้มประกบใน
เด้งได้ไหมเด้งไหมจับล็อก
ไล่แขน แทงซ้าย

แม่ลูกหนักนี่น้ำเงินอันตรายจริงๆท่านผู้ชม
ขยับเดินต่อครับผู้พิชิตความเจ็บปวดอยู่แล้วเกรียงไกร
เกาะในมีตีหน้าขาเป็นทีเด็ดเหมือนกันนะน้ำเงิน

มันอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับมาถึงตรงนี้แล้วเจ้า

พยายามเน้นในแล้วตอนนี้อุ้ยเสือป้อไล่แขนปั้มแล้วหมุนปั้มแล้วล็อก
ลงเอวโต้เข่าแลกเข่าพลิกเหลี่ยมแล้วแดงมาแทงด้วยซ้ายไม่นี้เต็มเต็ม
โลเข้ามุมครับแล้วกดซ้ายเข้าไปเต็มเลย
โอ้ซ้ายซ้ายเบิ้ลสองแข้งนี้สวยงามครับไปเอาการล้าไว้ก่อนเลยอะ
แต่ศอกอันตรายนะต้องไล่แขนดีนะครับอุ้ยเสี่ยวป้อ
โอ้ซ้ายนี่แน่นจริงๆเริ่มได้ช่องแล้วตอนนี้อูเสี่ยวป้อเริ่มจะฉายบ้างแล้ว
เกียงไกรว่ายังไงแก้ตกไหมตอนนี้
ปั้มล็อกแล้วหมุนตีนี่ทำได้ดีนะอุ้ยเสี่ยวป้อ

เกียงไกรก็ถือเป็นมวยที่มีความพยายามสูงไม่มีการท้อครับเปิดเกมเดินตลอด

ดูขยับเกียงไกรงัดศอก ฟันด้วยศอก
เจอแข้งรับแข้งสองแข้ง วงใน

หมดยกหมดยก
ครับมวยคู่เอกนี่ผ่านไปแล้วสามยกโอ้โหทางอุ้ยเสียปอนี่โชว์เลย
เตะซ้ายเบิ้ลแข้ง ปั้มตีเข่าใน

ม เดี๋ยว นี่ดูเลยหวดแข้งซ้ายเข้าไปเข้าลำตัวหนักๆเลย
รุ่นพี่ก็เดินตอนนี้เดินเข้าหานี่กลายเป็นรับแข้งรับเข่าแล้ว ครับ
เพราะว่าไอ้เจ้าเกียงไกรนี่ลูกรัดเอวเก่งนะพี่ชัยนะ
ท่านผู้ชมครับคู่สี่นะครับผู้นำรายการเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แขนไหล
เห็นไหม ปัญหาไหลหลุด เห็นไหมสงสัยอะไรหลุดไหลหลุด

เข้าที่ไปแล้วมั้ง ปัญหาเกิดเลยนะไหลหลุดแล้ว
พอบิดไปเข้าที่แล้วจังหวะไล่แขนเมื่อสักครู่ นี่คือยอดมวย
ไทยรัฐอะไรก็เกิดขึ้นได้มันอาถรรพ์ตลอดนะ
เข้าเองโดยเฉพาะเลยนะ เข้าโดย อัตโนมัติเลยนะ ฮะบอก แล้วมา
บ้านหมออ้วนลดยกอย่าไปต่ออย่าไปต่อ
หลุดอีกแล้ว หลุดอีก ปัญหาอยู่ที่ไหล่จริง หลุดอีกแล้ว หลุดสองทีหลุดสองที
ริงๆเลย นี่แหละครับ มาต้องบอกว่าดวงค่ายของต่อศิลาชัยนี่เขาโชคดีมากนะ ฮะ หลุดสองทีหลุดสองทีแรงจริง
ก็อย่างที่ บอกแล้วครับ อุตส่าห์ยืนได้แล้วนะแม่ ถ้าก็หลุดสองข้างเลย

ไหล่ซ้ายตอนแรกขวาหลุดก่อน คือมัน

แม่ไหลหลุมที่เข้า

แม่เคยหลุดมาแล้วหลุดอีกด้วย เจ็บจริงๆ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ